คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของดอกมะลิหอม

ใครก็อยากได้เพราะช่วงเทศกาลสงคราน
เราก็ร้อยพวงมาลัยดอกมะลินะฮะ
ไม่ว่าจะร้อยพวงมาลัยดอกมะลิไปมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่
ไปรดน้ำดำหัวแล้วก็ร้อยห้อยคอ

ตอนนี้เกษตรกรผู้ปลูกดอกมะลิในจังหวัดบุรีรำฮะ

เตรียมส่งขายแบบขายดิบขายดีนะครับ
แล้วก็ราคาพุ่งตอนนี้กิโลกรัมละ สี่ร้อย บาทนะคุณผู้ชม

สั่งกันถึงหน้าสวนมารับกันถึงหน้าสวน

บอกโอ้โหรีบแล้วรีบ
เด็ดไม่ทันคนที่มาซื้อมาช่วยเด็ดหน่อย
คนมาซื้อก็บอกลดราคาให้เจ๊ไหมล่ะ

นี่แหละครับเกษตรกรในหมู่บ้านโคกเขา
ที่หมู่สิบเอ็ดตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
อาชีพปลูกดอกมะลิขายตอนนี้โอ้โห

มือเป็นพันละวันเลยนะครับเพราะว่าเร่งเก็บดอกมะลิส่งขายตามร้านขายดอกไม้ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
เพื่อจะนำไปร้อยพวงมาลัยขายในช่วงเทศกาลสงกรานนะครับ
โดยคุณป้ามะลิสภาสุวรรณเกษตรกรวัย ห้าสิบเอ็ด ปี

มะลิจะมีราคาพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
แล้วก็จะมีออเดอร์สั่งซื้อกันไม่อั้นด้วยนะครับ
ซึ่งช่วงที่มะลิออกดอกมากที่สุดก็คือนี่แหละฮะเดือนเมษายนนะครับ
ก่อนหน้านี้ออกมาแล้วคือมีนาคมนะครับ

โดยจะเก็บดอกมะลิส่งขายได้วันละ สี่ถึงห้า กิโลกรัม
ก็คูณไปในราคาหน้าสวนในสี่ร้อยบาทนะครับ
ทำให้มีรายได้ ขออภัยนะมีรายได้เฉลี่ยก็วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท
สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
เขาจะออกช่วงมีนาเมษาค่ะหน้าร้อน
ออกเยอะค่ะออกออกประมาณปี
ปีเขาออกมากจริงก็ได้วันละสิบกว่ากิโลสิบสองกิโล
กิโลละแล้วแต่เป็นบางปี
บางปีก็สามร้อยวันบางปีก็สี่ร้อยแล้วแต่ช่วง
ปี ส่งที่ไหนบ้างคะ?
ส่งแค่ร้านเพิ่มทรัพย์ค่ะ

เดอร์ก็ถ้าเป็นสงการเขาก็รับไม่อั้น

ถ้าเป็นไม่สงการก็วันหนึ่งก็ได้
ก็พอดีของเราออกสองสามโล
ช่วงเลยสงการไปก็ออกไม่เยอะ
แสดงว่าดอกมันไม่

เหลือกิโลกรัมละ สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาท
ซึ่งคุณป้าแล้วก็คุณลุงสามี
ยึดอาชีพปลูกดอกมะลิขายมานานกว่า หก ปีแล้วนะครับ

ดูแลง่ายทนต่อสภาพความแห้งแรงได้ดี
และยังเก็บดอกขายได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย
แต่สิ่งสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะลิ

ก็บอกเรื่องของการใช้สารเคมี
เพราะดอกมะลิเป็นพืชที่เราขายดอก
ดังนั้นจะฉีดพ่นสารเคมีอะไรไม่ได้เลย
ต้องใช้ระบบชีวภาพ
และเราถ้านึกภาพนะคะ
มันเป็นสารเคมีแล้วถ้าเราดมแบบหอมจังเลย
นอกจากกลิ่นหอมแล้วเราได้อะไรเข้าไปนั่น

เดี๋ยวนี้เขามีวิธีแบบเกษตรอินทรีย์ปลูกออกมา